วันนี้ผมภาคภูมิคุณนัทพงศ์คุณทัศนัย
ทั้งผู้ว่ากอทมกับสก

คนที่มานะเป็นใครอะไรยังไงบ้างที่เหลือหลังจากนี้จะมา
อีกกี่คนกี่คนเนี่ยท่านก็ติดตามกับเรานี่แหละที่ไทยรัฐ
ทีวีครับครับทีนี้แต่ละคนเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรอ่าเบอร์หนึ่งเนี่ยอ้าว
พูดตรงใครก็อยากได้ ใช่ไหมจะเลือกสส ผู้ว่ากทมไหม ใช่
แต่สกเขาก็อยากได้ โอ้โหหาหาเสียงง่ายด้วย มันจำง่ายอะ แล้วมันอยู่รูป
แรกด้วยนะ เออ เออ นี่ คุณวิโรจน์ จากก้าวไกลคุณวิโรจน์ลัคนาอดิศร ครับครับ
วันนี้เนี่ยพอได้เบอร์เสร็จเรียบร้อย ผมก็ไปรออยู่ อ่าเจอ ฮะ อืม
คุณวิโรธบอกเป็นยังไงคุณวิโรธ ได้เบอร์หนึ่งคุณวิโรธ ครับ
บอก ยิ่งมั่นใจเลย ยิ่งมั่นใจเลยอย่างนี้ อ่านี่นะฮะผมก็ถามว่า อ่า ครับ
คุณวิโรธถามจริงนะ ตอนที่ขึ้นไปจับเนี่ยไปจับหมายเลขเนี่ย มี
อะไรคิดอยู่ในใจนะ กระถงคาถา ท่องมนต์อะไรไหม คุณวิโรจน์จับ
เป็นคนที่สาม เหลือเยอะ อ่าโอ้โหแสดงว่าเบอร์ยังเหลือเยอะเลย คุณวิโรจน์บอกไม่
คิดอะไรเลยไปถึงผมก็จับเลย จับด้วยความมั่นใจนี่จากนี้จะ
เดินหน้าหาเสียง อ่านี่ฮะคุณวิโรจน์นะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อ ครับ
ได้เบอร์หนึ่งเลยนะ ฟังเสียงคุณวิโรจน์หน่อยนะฮะ ในการคืน
ถึงเวลาที่ประชาชนคนคนกรุงเทพจะเป็นหนึ่งเสียทีครับ
ผมว่าเป็นเลขที่นำเมืองที่เป็นธรรมให้กับคนกรุงเทพได้
เวลาที่ประชาชนคนกรุงเทพจะเป็นหนึ่งเสียทีครับก็คง
เดินตามแผนนะครับแล้วก็พบปะประชาชนแล้วก็นำเสนอนโยบาย
นะครับนำเสนอจุดยืนนะครับในการคืนเมืองที่เป็นธรรม
เมืองที่คนเท่ากันให้กับคนกรุงเทพ เพื่อที่เราจะได้
บริหารทรัพยากรงบประมาณให้ตกถึงมือประชาชนให้ประชาชนได้
รับคุณภาพชีวิตที่ดีให้สมกับการที่พวกเราเป็นคนที่
เสียภาษีนะครับผมคิดว่าเราก็ต้องทำงานอย่างหนักแล้วก็
เวลาที่เราทำงานผมจะต้องพูดถึงเพื่อนร่วมงานของผม
ซึ่งเป็นผู้สมัครสกทั้งห้าสิบเขตด้วยซึ่งสกมี
ความสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับ
งบประมาณผู้ว่าเดินนโยบายสกเป็นคนขับเคลื่อน
อนุมัติงบประมาณ เราต้องการให้ประชาชนคิดถูกคิดถึงเป็น
ลำดับที่หนึ่งลำดับแรกในการทำนโยบายในการจัดสรร
ทรัพยากรใช่ไหม ภาษีของเราต้องไม่ประเคนให้กับเครือ
ข่ายในทุนเพื่อแลกกับโครงการห่วยๆอีกต่อไป ผมคิดว่า
ประชาชนคนกรุงเทพต้องเป็นหนึ่งนะครับก็ได้ดังใจ
จริงแล้วเราไม่ได้ตั้งใจหรือคาดหวังอะไรเพราะว่ามันเป็นการสุ่มจับอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาเราได้แล้วเราคิด
อ่านี่คุณวิโรธนะฮะตอนนี้
ก็พูดง่ายหน่อยนะฮะส่วนคนได้เบอร์หก จะพูดว่ายังไงอะ
อดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
จับคนที่เท่าไหร่ โอ้โห จับคนที่สิบเอ็ด แต่ ยังดีสิบเอ็ด อ่า คนที่สิบเอ็ดได้ หมายเลขหก
แต่ได้เลขตัวเดียวกลับมา นี่ชูนิ้วอย่างนี้ใช่ไหมนี่
เวลาไปหาเสียง นี่แหละครับเดี๋ยวพอพอได้เลขหกแล้ว
ท่านอดีตผู้ว่าอัศวินนะฮะวันนี้เบอร์หกท่านพูดยังไงบ้างครับ

เบอร์หกเนี่ยประชาชนชอบเลือก ทำไมครับ ก็ก็ผมคิดว่าเขาชอบ
อบแล้วประชาชนเขาก็ชอบด้วยนะ คิดว่าจะเป็นเลขนำโชคสำหรับเราไหมพี่
นำโชคอยู่แล้วประชาชน
ชอบอยู่แล้วเบอร์หก หลังจากนี้มีการวางแผนหาเสียงยังไงบ้างคะ ก็เดี๋ยวก็ไปเลยเนี่ย ครับก็ฝาก
ไปถึงพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ

มหานครเบอร์หกถ้าอยากให้กลับมาใหม่ก็เลือกเบอร์หก
ตอนนี้คิดว่ายังมีปัญหาอะไรที่เราคิดว่าเราจะต้องไปอุ่นเครื่องนะเพื่อให้คน เบอร์ที่นั่งเป็นไงบ้างครับ ก็ดีก็ดีฮะ
การหาเสียงนี่เป็นยังไงจะยากไหม ไม่ยาก ไม่ยาก

มันเกี่ยวกับประชาชนเลือกก็โอเค
อะไรนะ ไม่มีอะไรก็ยุติธรรมดิ
นี่เดินนำหน้านี่คุณพงศกรขวัญเมืองลูกชาย
อดีตผู้ว่ากทม ไม่ใช่ขออภัยโฆษกกทม ครับ ครับ
นี่นะฮะ ดรเอสุชัชวีจากพรรคประชาธิปัตย์ นี่เบอร์หกนะ ครับ
ได้หมายเลขสี่แต่ว่าขึ้นจับเป็นคนที่สิบ คนที่สิบ คนที่
ผมไปไปดักคุยกับดรเอ เชื่อไหมดรเอบอกว่าชอบนะ ครับ
ชอบแล้วก็คิดอยู่ในใจอยู่แล้วว่าอยากได้เลขสี่

ตรงกับเรื่องของส่วนตัวอะไรอย่างนี้เป็นตัวเลขที่ตรงกับอะไรต่าง

เลขสี่เนี่ยฮะลองฟังดูนะครับ
เต็มที่ครับเพราะถือว่าเราได้เลขมงคลและที่ตรงกับตัวเองนะครับ
ก็จะใช้เบอร์สี่นี่แหละครับเลขมงคล นะครับ
ให้ได้ทำงานรับใช้พี่น้องคนกทมให้ได้นะครับ
ใช่ครับเปลี่ยนกรุงเทพเราทำได้ครับ พี่เอพี่เอ นโยบายที่บอกเอาไว้หลายอย่างเนี่ยแต่ว่าหลักๆเลยที่จะทำแบบเป็นแรกๆเลยในการไปหาเสียงเนี่ยจะบอกอะไรกับคน ครับ
สิ่งแรกที่เข้าไปเลยก็คือจะต่อสู้กับโควิดเนี่ยเต็มรูปแบบเลย
เพราะว่าวันนี้ถ้าเกิดโควิดยังเป็นอย่างนี้อยู่ จะไม่มีทางมีอะไรดีเลยครับ
เพราะงั้นแล้ววันนี้รู้เลยเพราะเดินลงห้าสิบเขต
ปัญหาโควิดนี่หนักจริงๆโดยเฉพาะชาวบ้านไม่มีโอกาสเลย นะครับ
เพราะงั้นแล้วเป็นผู้ว่าในวันแรกๆเนี่ยจะลงไปจัดกำลังนะครับ
เสริมอสสเสริมหมอพยาบาลและปรับปรุงระบบ
ในการดูแลและคัดกรองผู้ป่วยโควิดก่อนเลยนะครับ
ก่อนที่ฝนจะมาครับแต่พอฝนกำลังจะมาให้มั่นใจเลยครับว่า
ผู้ว่าคนนี้จะลงไปกำกับ ดูแลเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมด้วยตัวเอง
ผมจะไม่นั่งอยู่ที่นี่ติดโต๊ะนะครับที่สารวาการแห่งนี้
ท่านจะเห็นผมในทุกพื้นที่ ผมจะเป็นผู้ว่าที่ลงพื้นที่ดูแลท่านด้วยตัวเองครับ
เบอร์สี่นี่หาเสียงยากหรือง่ายครับเนี่ย
ง่ายครับเลขตัวเดียวยังไงก็ดีเพราะว่าแล้วมือเดียวด้วยนะครับจากสี่ก็สู้สี่สู้ได้นะครับ
แล้วสีนี้ก็เป็นเลขดีครับพี่อุ๋ยอย่างที่ผมบอกนะครับ
แล้วก็ตรงกับชีวิตผมด้วยนะครับ

โพลเลือกตั้งผู้ว่ากทมคืออันดับหนึ่งก็ยังยังเป็นไม่ใช่เราอะจนถึงขนาดนี้

ไม่กังวลนะครับเพราะว่าโพลก็มีหลายโพล

แต่การที่ตามเนี่ยมันก็ทำให้เรามีพลังในการที่ขยันขึ้น

ดรเอสุชัชวีนะฮะ หมายเลขสี่เขายืนยันว่าเขาชอบอยู่แล้ว ฮะ

นี่นะลงพื้นที่หาเสียงไว้แล้วนะครับ
เมื่อเช้ามาคุยกันอยู่นิดเดียวก็เลยไปคุยกันเยอะหน่อย

แต่เป็นหนึ่งสองตัวนะฮะ
นาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีครับ

สิบเอ็ดก็ถือว่าเป็นเลขสองตัวที่จำง่ายอ่า

แล้วไทยสร้างไทยเนี่ยนะฮะ
เขาจะทำให้เดิมทีต้องยอมรับว่า
ฐานเสียงของคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์

ในกทมถือว่าเข้มแข็ง นะฮะ อ่า

และเป็นเสียงของนาวากาตรีสิทธาธิวารี

ผมขึ้นรถมา แล้วก็เจอคุณหญิงหน่อย
ตอนนั้นเนี่ยมีผู้สมัครอยู่สิบเอ็ดคน
ที่เห็นคุณหญิงหน่อยบอกอยากได้เบอร์สิบเอ็ด
เพราะแกบอกว่ามันคือยอดเยี่ยม
สิบเอ็ด ยอดเยี่ยมนะคะ
จริงก็บอกแยมพี่ผูกพันกับเลขหนึ่งนะ

ทำการเมืองมาแล้วก็โดนตัดสิทธิ์ทางการเมือง

ตอนนี้กลับมาใหม่หนึ่งหายไปตัวแล้วเหลือสิบเอ็ด
รอวันเลือกตั้งมันจะหายไปอีกตัวหนึ่ง

จะให้โชคแน่นอน โชคแน่นอน

เลขสิบเอ็ดจะเอาไปผสมผสานกับนโยบายที่เรามีอยู่ยังไงบ้างฮะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเลขที่ให้ประชาชนเลือก
แต่ว่าให้เลือกผู้ว่าเลือกนโยบายที่เราเตรียมไว้
แต่เราไม่ได้ถือเคล็ดว่าจะต้องมาตัดนโยบาย

มีอยู่หลักหมื่นหลายหมื่นเจ็ดหมื่น
ครับ เรามีแนวทางการหาเสียงไง
คือผมจะบอกว่าในในส่วนของไทยสร้างไทยครับ
เราเป็นพรรคที่ตั้งมุ่งมั่นอยู่แล้ว
ว่าเราจะสร้างคนรุ่นใหม่ขึ้นมาทำงานนะครับ

ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า บ้านเราเมื่อก่อน
อาจจะแยกเป็นความคิดเห็นทางการเมืองสองฝ่าย
แต่ปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มจะมีความแตกต่างระหว่างวัย
ซึ่งมันก็จะเริ่มมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเยอะขึ้นเรื่อย
เพราะฉะนั้นเรามองว่ายังไงในอนาคต
เราต้องยกบ้านเมืองนี้ให้กับคนรุ่นหลังอยู่แล้ว

เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาสร้างประเทศไทยที่ดีที่สุดให้กับลูกหลาน
เพื่อจะส่งต่อเป็นมรดกให้กับลูกหลานของเรา
โดยเราจะเริ่มโมเดลของอันนี้ครับ
ให้เห็นกับกทมก่อนจากการเลือกตั้งครั้งนี้
หรือทำให้เขาเข้าใจเนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะเห็นแล้วเขาจะรู้ว่า
สิ่งที่เราต้องการทำเราต้องการทำเพื่อสร้างให้เหมือนกับเป็นนั่งร้าน
ให้คนรุ่นใหม่สามารถที่จะเข้ามาช่วยพัฒนาบ้านเมือง
ช่วยทำงานการเมืองแล้วก็ทำให้บ้านเมืองเราเข้มแข็ง
อาจจะเกินจากกรอบของกรุงเทพมหานคร
แต่ว่าไทยสร้างไทยเราลงกันเป็นทีม
เรามี ทีมทีมของพรรคสนับสนุน
เรามีผู้สมัครสอกรเราส่งครบทุกเขต
เพราะฉะนั้นเราจะทำให้เห็นว่าเราทำเป็นทีมแบบนี้
คนรุ่นใหม่ที่มาช่วยก็จะช่วยช่วยกันทำงานนะครับ

จะทำเพื่อส่งมอบประเทศไทยที่ดีที่สุดให้กับลูกหลาน
โดยกรุงเทพมหานครจะเป็นโมเดลแรกที่เราจะนำเสนอครับ
นั่นคือหนึ่ง หนึ่งหรือสิบเอ็ดของนาวากาตรีสิทธาธิวารีครับ

นี่คุณสกลทีนี่เขาได้เบอร์อะไรนะ

ผมเจอเบอร์สามนี่มันชูได้หลายแบบนะ
แต่คุณ คุณสกลทีชูแบบนี้ อย่างนี้เหรอ

จับเป็นคนที่สิบเอ็ดแล้วย้อนกลับไปได้เบอร์เบอร์สามนี่เหลือน้อยแล้ว

แล้วสัญลักษณ์ในการหาเสียงนี่ก็ถือว่าทำแล้วเก๋ไก๋อยู่
คนก็เลยบอกว่าเอ๊ะคุณสกลทีไม่กล้าชูเบอร์สาม สามนิ้วอีกอย่างหนึ่งหรือเปล่า
ก่อนทำท่านี้ตอนออกมาจากห้องเขาคิดอยู่นานว่า
ผมจะทำนิ้วยังไงดีให้มันให้มันเป็นเลขสามแบบโอเคหน่อยอะไรอย่างนี้

เดี๋ยวเราฟังเสียงบรรยากาศเลยนะ ฟังคุณสกลทีก่อน

ดีครับเพราะเลขตัวเดียวคือคนจริงเลขไหนก็ไม่สำคัญ
แต่ว่าถ้าเป็นตัวเดียวมันก็เป็นมือเดียวก็ชูง่ายหน่อยเวลาหาเสียง
ครับผม ใช่ครับ ครับ ครับ ก็จะใช้การชูแบบนี้นะพี่ บางคนมองว่าเลข สามมันเป็นเลขถึงการเมืองเหมือนกัน
มันก็ได้มองได้หลายอย่างจะเป็นการเมืองอาจจะเป็นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์

คือตัวตนของเราในในอดีตเนี่ยก็คงปฏิเสธไม่ได้

แต่ว่าในการทำงานทำหน้าที่
ผมคิดว่ามันก็อาจจะต้องแยกแยะในส่วนนั้น
บางคนเขาอาจจะคิดเรื่องการเมืองไม่เหมือนกับผม
แต่ก็มาร่วมกันเพราะอยากทำให้กรุงเทพมันดีขึ้น
เราก็ยังรวบรวมอยู่แล้วก็บางคนก็เข้ามาแล้วก็มี
เยอะครับ ลงพื้นที่ไปสัปดาห์หนึ่งนี้รู้สึกว่าเสียงตอบรับเป็นไงบ้างคะ ดีครับ
ก็นับตั้งแต่ลาออกและเปิดตัว

เพราะว่าตอนช่วงแรกเนี่ย ประชาชนหลายท่านอาจจะยังไม่แน่ใจว่าเราจะลงหรือเปล่า
เพราะมีแต่ข่าวออกมาแต่พอเริ่มมีความชัดเจน
ผมว่าการตอบรับมันก็มากขึ้นเรื่อยครับ

สาม อ่าโอเคนะครับสกลทีครับผม
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณครับ ถ้าโอเคนะถ้าโอเคถ้าโอเค

คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ อย่างที่เราบอก หมายเลขแปดนี่ ครับ เบอร์แปด เป็นคนที่เจ็ดได้เบอร์แปด นี่นะฮะ
แล้วอะไรนะคุณทัศนัยบอกว่าตอนที่ทำ
กราฟิกกราฟิกในการหาเสียงทำจำลองเป็นเลขแปดไว้อยู่แล้วโดยบังเอิญ
ให้มันพอกับบล็อกต่าง ของเสื้อของโปสเตอร์ ใช่ฮะ
จริงก็ได้แปดพอดี

ครับ ชัชชาติเบอร์แปด เบอร์แปด
ดีครับแล้วก็เป็นเลขดีผมว่าทุกเลขก็เลขดีหมดแหละ

อาจารย์ใจจริงๆอาจารย์ตอนแรกที่อาจารย์พูดกับอาจารย์อยากได้เลขไหนมัน มีแหละทุกคน ไม่
ไม่ได้เลยก็ล้วงเลยเพราะจำไม่ได้เหลือเบอร์อะไรบ้างนะ

ตอนที่ตอนที่เขาหยิบเบอร์อื่นไปนี่อาจารย์คิดว่าโอ้จะได้เลขคู่ไหมหรือเลข
อะไรก็ได้ครับได้ทั้งนั้นจริงแล้วไม่ได้มีผลอะไรมากนะ
ขอให้เขาจำเราได้แล้วเดี๋ยวเขาก็ไปเลือกเอง
ผมว่าเบอร์มันเป็นแค่ตัวแทนสื่อนั่นเองไม่ได้มีความหมายอะไรมาก

มีคนถามว่า สองร้อย นโยบายเนี่ยจะดำเนินการได้หมดเลยเหรอคะอาจารย์ ไม่ได้เยอะนะ
เทียบกับข้าราชการลูกจ้าง แปดหมื่น คน
คนกทมทั้งหมดรวมประชากรแฝงสิบล้าน
งบประมาณ แปดหมื่น ล้านอะผมว่าจริงแล้วมันแล้วหลายๆเรื่องมันสามารถทำได้

ทำได้ครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเลือกนโยบายหลักๆขึ้นมาให้ชัดเจนขึ้น
แต่ว่าผมว่านั่นคือการตอบโจทย์ของคนทุกคน
อยากให้อาจารย์ช่วยบอกนิดนึงว่าถ้าอาจารย์เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานค
คนต่อไปสิ่งแรกที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของกทมเลยคืออะไรคะ?
ว่าคือการบริการประชาชนความโปร่งใส
การไม่มีอย่างที่บอกโปร่งใสไม่สวยไม่เส้น
แล้วก็ปรับให้ประชาชนเป็นจุดศูนย์กลาง
เอาเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้เปิดเผยข้อมูลของกรุงเทพใช่ไหมให้
ให้บริการออนไลน์ใช้แอปพลิเคชัน
ใช้โปรแกรมต่างๆในการแจ้งเหตุในการสื่อสารกับประชาชน
ซึ่งมันสามารถทำได้เลยไม่ต้องไม่ต้องรอ

ดีใจนะเพราะเราไม่มีฐานคะแนนเสียงครับ

ถ้าเกิดนโยบายของเราที่แถลงไปสอดคล้องกับใครนะ
ผมว่าก็ก็ทำงานด้วยกันได้ครับ

หรือว่าเห็นว่านโยบายเรา นำไปใช้ได้ประโยชน์ครับ

เชื่อในเสียงของประชาชนที่เลือกสกมา

เพราะว่าเราถือว่าเขาเป็นตัวแทนประชาชน

เพราะเรามองว่าเขาเป็นคนที่ประชาชนเลือกมา

นั้นต่างคนต่างก็เคารพให้เกียรติ

ผมน้อยนะก็ไม่ค่อยมีหรอกเพราะว่าเราเราก็จะ

ตอนนี้ก็เป็นแนวคิดที่เริ่ม

แผนการก็จะเป็นสะท้อนแนวคิดนี้ต่อไปครับ
ชูยากไหมอาจารย์ ดูยากไม่เป็นไรหรอก นี่เบอร์แปดของคุณชัชชาติ นะฮะ ครับผม ฮะลดลงมาสักเลขหนึ่ง คนนี้ได้เลขเจ็ดครับ คุณรสนาโตศิตระกูลฮะ ออกมาไม่พูดพร่ำทำเพลง หมายเลขเจ็ดนะฮะโชว์โชว์แป๊บเดียวหมายเลขเจ็ด ครับ ครับ อ่า
แต่สิ่งที่เธอบอกก็คือกรุงเทพเนี่ยผมไม่ได้พูดนะ
กรุงเทพมหานครเนี่ยถ้าไม่โกงยังไงก็แก้ปัญหาได้ฮะ เฮ้ย

ก็เราถือว่าเป็นเลขที่เราได้รับเลือกมานี่ก็ต้องเป็นเลขนำโชคอยู่แล้ว
การนำโชคนั้นขึ้นอยู่กับประชาชนชาวกทม.
แล้วดิฉันนี่สโลแกนก็คือ ต้องหยุดโกงกทมเปลี่ยนแน่
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราหยุดโกงได้เราจะสามารถที่จะกระจายทรัพยากร
และสิ่งที่มีคุณค่าให้กับชาวกอทม.
เพราะฉะนั้นดิฉันเชื่อมั่นว่าถึงแม้ดิฉันจะเป็นม้านอกสายตา
ในสายตาของสื่อหรือโพลต่างๆแต่ดิฉันเชื่อมั่นว่า
คนกรุงเทพคนในประเทศต้องการการเปลี่ยนแปลง
และเราจะเปลี่ยนแปลงประเทศได้เมื่อเราเปลี่ยนแปลงกรุงเทพค่ะ
ดิฉันเชื่อมั่นว่าเราจะไต่ระดับขึ้นไป
และขอให้ชาวกรทมร่วมมือกับดิฉัน
ในการที่จะทำให้บ้านเมืองของเราปราศจากการโกงค่ะ
ก็ไม่ใช่มีแค่ผู้ประกาศที่เรารู้จักอยู่แล้วนะฮะ
หลายท่านเพิ่งมาสมัครวันนี้แล้วก็ได้หมายเลขกัน

ถึงแม้เป็นผู้หญิงแต่ว่าก็ทำงานได้เหมือนกัน ดูแล อืม

ซะหน่อยอันนี้เป็นผู้สมัครหน้าใหม่แต่ว่าใจ
ถึงเหมือนกันครับ มีความตั้งใจนะคะและมั่นใจว่าการสมัครผู้ว่าครั้งนี้ที่ห่างเหินมาเกือบเก้าปีนะคะจะเป็น โอกาสหลายๆท่านนะคะที่ได้มาใช้ความสามารถ ครับกับผู้สมัครที่มีแบบเยอะแยะมาก
ที่อยากจะเอาความรู้ของแต่ละท่านนะคะมาชาวว่าจะตอบโจทย์กับปัญหาของคนกรุงเทพหรือเปล่า
ครับตอนนี้คิดว่าสิ่งที่เป็นปัญหาและควรที่จะเร่งแก้ไขอย่างเร่งด่วนของกรุงเทพ

เป็นเรื่องของนโยบายเดี๋ยวขอให้หลังจากที่กกตนะคะ
มีการ บรรจุนะคะชื่อแล้วก็คุณสมบัติผ่าน และหมายเลขทุกอย่างครบแล้วเดี๋ยวก็แถลงอีกทีนึงได้ไหมคะ
นี่ยังมีอีกคนนึงผมอยากจะให้รู้จักท่านนี้เหมือนกัน
ใส่สูตรสีขาวมาเลยวันนี้เขาได้เบอร์สิบหกเพราะว่าเขามาสมัครหลังแปดโมงครึ่ง
นะฮะก็โอ้โหแต่งตัวมาอันนี้อันนี้เบอร์สองนะคุณผู้ชมอันนี้เบอร์สองอันนี้เบอร์สองนะฮะ
อันนี้เป็นทหารหญิงนะนะฮะ อ้าวทำไมทำไมนั่งรถเข็นมาล่ะ
โทหญิงทิตาคือ เขาไปประสบอุบัติเหตุ เดินไม่ได้ตอนนี้เดินไม่ได้ แต่ถึงแม้ตอนนี้เดินไม่ได้ ฮะ อ๋อ ครับ
แต่ย้ำว่าหาเสียงได้ มาสมัคร เน้นเรื่องของการศึกษา แต่แต่วันนี้ต้องมาสมัคร มาจับได้
นี่เรื่องการสร้างความสวยคนกรุงเทพ หมายเลขสองหมายเลขสอง ได้หมายเลขสอง คือพันโทหญิง
ทิตารังสิตพลมานิตกุลเนี่ยหรือว่าคุณปรางเนี่ย ถ้าใครจำได้
คือลูกสาวของคุณสุขวิทย์รังสิตพล อดีตรองนายกอดีตรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงศึกษาธิการ สมัยบิ๊กจิ๋วเป็นนายก พรรคความหวังใหม่ครับ ครับ
ก็เลยบอกอยากจะมาทำเรื่องการศึกษาให้กรทม
แล้วบอกว่าถึงเป็นผู้หญิงแต่เป็นทหารหญิงทำไมจะสู้ไม่ไหว
ขอโทษนะคะ ทีมงานมีทีมงานนะคะจะเขียน สี่จุดสามห้า ล้านคน
คือทีมงานปฏิรูปการศึกษาของคุณพ่อค่ะ
เราขยายการศึกษา ให้คนไทย ให้คนไทยให้คนไทยได้ได้เรียนฟรี สิบสอง ปีค่ะ

สามแปดนะคะ ทำไมเน้นเรื่องการศึกษาพี่มองว่ามัน
คุณพ่อเป็นรัฐมนตรีศึกษาที่ขยายสิทธิการศึกษาให้เด็ก สี่จุดสามห้า ล้านคนนะคะ
คนไทยเดิมเนี่ยรัฐธรรมนูลสองห้าสามสี่คนไทยมีสิทธิ์เรียนแค่หกปีค่ะ
ปีไม่สามารถจัดการศึกษาให้ทั่วถึงได้
อะไรเป็นจุดสำคัญทำให้พี่ตัดสินใจลงชิงตำแหน่งผู้ว่ากรุงเทพ เพราะว่า
อยากเห็นกรุงเทพมีความสุขอะค่ะเพราะตอนแรกครอบครัว
รังสิตพลนะคะเข้ามาทำงานการเมือง
หลังจากที่ มีการพาคนไปตาย
แล้วก็แต่ว่าคุณพ่อเห็นว่าเด็กเนี่ย
ไม่ทราบว่า เคยได้ยินหนังสือเรื่อง
ครอบครัวกลางถนนนะคะ

เป็นกวีสรายใช่ครอบครัวกลางถนนค่ะ

คุณพ่อได้รับคำเชิญมาเป็นผู้ว่าการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
เขาเน้นเรื่องการศึกษาตามรอยคุณพ่อเขา
เป็นว่าตอนนี้มีสิบเจ็ดคนนะฮะ ผู้สมัครว่าที่
ผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร

จะรับสมัครถึงวันจันทร์หน้า สี่ เมษายน ใช่ครับ
บรรยากาศข้างหลังของเรานี่ก็จะเห็นว่ายังมีอยู่อันนี้คือสกนะ
อันนี้เขารอสอกอของเขาอยู่นะครับ